คุณผู้ชมฮะไปดูกลุ่มนักเสี่ยงโชค

มก็เอียงเนี่ยคุณตาเอียง

เขาบุกไปตะลุยเพื่อหาของดีของเด็ด

เจอดีเข้าให้อะครับ
เจออย่างนี้ไม่จอดแล้ว

โอ้ยตายแล้วไม่จอดล็อกเอาแต่ดูนะ เห็นเลือนลางเลือนลางเงี้ย

เดินให้เห็นเลยอะเออโอ้โห

อ้าวใช่ไหมเห็นแบบนี้แล้วก็ตกอกตกใจนะ
คุณผู้ชมฮะไปดูกันก่อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าของคลิปเขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
คืนเกิดเหตุนะเป็นคืนวันพระใหญ่เห็นอย่างนี้เลยอะ
ช่วงเวลาประมาณสักตีสองโอ้โหเวลาทำการผีตื่นมาพอดี

ตีสองคุณกลับคุณจะไปเจอผีเหรอ?
มาดูคลิปนี้ก่อนน้องใบตองคุณชิสา
ตามความเชื่อวันพระใหญ่เป็นวันปล่อยผีไง
ซึ่งเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคที่ชอบไปหาโชคหาลาบตามค่ำคืนนี้
เขารวมตัวกันเพื่อไปขอโชคลาภจากศาลเจ้าพ่อดงภูดิน
ที่อำเภอราศีสลัยจังหวัดศรีสะเกษ

บ้านคุณชิสาเขาบอกว่าระหว่างทางเจออย่างนี้

เราไม่ได้บอกว่ามันจริงหรือไม่จริงนะ
จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูแล้วไปคิดตามเอาละกัน
และหลังจากเจอสิ่งลี้ลับอะไรลักษณะแบบนี้แล้วที่ร้อง
โหยหวนจอดจอดไปไปไปจอดจอดนั่นนะ
พวกเขาเดินทางต่อฮะไม่ย่อท้อ

ก็คือไม่ไปต่อแล้ว ผมตาขาว
แต่พี่เขาใจกล้าเขาขอเดินทางต่อไปขอโชคที่ศาล
และเมื่อไปถึงที่หน้าศาลเกิดเหตุการณ์ระทึกยังไงล่ะ

เขาบอกว่าเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยส่องไฟไปเจอเลยเจอเลย
เจอกับเหตุการณ์ประหลาดตลอด
ตอนแรกพวกเขาก็ทำการกราบไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ไหนมาแล้วเนาะมันต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป

นี่ยังมีกระจายไปเขย่าเซียมซีกลางค่ำกลางคืน

เขย่าสามครั้งได้มาสามติ้วเขาบอกว่าตรงเลย

เขาว่าอย่างนั้นนะแต่ตรงจริงเปล่าไม่รู้หรอกนะ
แล้วมีการจุดทูปเสียงทายด้วย

อะในเมื่อได้สิ่งที่ต้องการได้อะไรบ้างอะ

ทูปเสียงทายนะได้ดังใจหมายแล้วนะ

แต่เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเป็นยังไงไปดูกันครับ
ตะกวนบ่อยากบ่กล้าเข้าไป

โอ้ยน่าจะไปตั้งแต่ตอนก่อนเข้าแล้ว จริง
ตั้งแต่ทางเข้าเมื่อกี้แล้วถอยเถอะ มืดมากเลย
คุณผู้ชมให้ดูกันอย่างนี้ในทางความเชื่อเขามี
แต่ในทางที่เราดูกันอันนี้ดูแล้วต้องใช้สติด้วยนะคุณผู้ชม นะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้คลิปแบบนี้มีเยอะแยะมากมายในยูทูป

และก่อนที่คุณจะเข้าไปดูเนี่ยนะตอนเริ่มต้นคลิปเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่า
ภาพที่คุณได้เห็นคลิปที่คุณได้ดูเป็นคลิปที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น

บอกให้ฟังเพื่ออะไรใช้สติในการดู

หรือจะอาจเป็นความเชื่อก็แล้วแต่คุณจะเชื่อ
อาจจะมีคนดูแลอยู่ในวัดก็ได้

แต่ทั้งหมดดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ

รับชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อความขนลุกกันไปแล้ว